เรื่องวุ่นของวัยรุ่นใจร้อนอีกแล้ว
สกลนครอุดรธานี
ฝ่ายหนึ่งเนี่ยคือฝ่ายสกลนคร
แต่ฝ่ายอุดรมากันเพียบเลยค่ะ

แต่ท้ายที่สุดนี่โอ้โหที่มากันเป็นสิบนี่
มันกลายมาเป็นเหตุการณ์ชุนละมุนกันค่ะ
นี่เหตุการณ์นี้นี่อันนี้คือตอนที่ตำรวจไปถึงแล้วนะคะ
ตำรวจคุมตัวในบาสที่เป็นเยาวชนผู้ก่อเหตุไปทำแผน

เหตุการณ์มันเกิดขึ้นกลางดึกสิบห้ามกราที่ผ่านมาเนี่ย

ยิงกันค่ะไปโดนอริบาดเจ็บ

ทีนี้พอตอนเช้าตำรวจก็เลยอะ
เอาตัวผู้ก่อเหตุไปทำแผนหน่อย

ทะลุขาข้างไปอีกฝั่งหนึ่งเลยค่ะ

ตรงสะพานลำห้วยสงครามนะคะที่อำเภอชัยวัน

จากอุดรไปสกลนครที่อำเภอสองดาว
แล้วในต้นเนี่ยให้การนะในต้นคนเจ็บอะ

ฝั่งในบาสในบาสที่เป็นคนยิงเนี่ย
แล้วมันก็เป็นศักดิ์ศรีของวัยรุ่นข้ามจังหวัดไง โอ้โห
นัดเจอตรงนี้แหละสะพานตรงกลางเชื่อมสองจังหวัดเนี่ย

พวกผมเนี่ยนะ ไปกันประมาณสักสิบคนได้
อันนี้ต้นบอกนะพอไปถึงเนี่ย
ตรงเชิงสะพานยังไม่ทันข้ามไปฝั่งบ้านท่าศิลาที่สกลนครเลย
บาสท้าแน่จริงเปล่ามึงแน่จริงข้ามมาเลย
ถ้าเกิดไม่ไม่ข้ามมาเนี่ยแปลว่ามึงกระจอก
โอ้โหพอเห็นแบบนี้บาสมาคนเดียวด้วยไง
ก็เลยรับคำท้าเดินข้ามสะพาน
ปรากฏบาสมีปืนบาสยิงเปรี้ยงสวนมาทันทีเลย

ก็ไปเกลี้ยกล่อมในบาสจนท้ายที่สุด
บาสมอบตัวนะคะแล้วบาสบอกว่ากลุ่มวัยรุ่นน่ะ

วันนั้นผมก็โดนท้าเหมือนกัน
ท้าว่ากระจอกผมก็โมโหสิ
ผมชวนเพื่อนในกลุ่มมาแต่ไม่มีใครมาด้วย
ผมก็เลยมาคนเดียวแต่ผมมีอาวุธไง
ฝั่งนั้นเขามากันหลายคนมากันจะเป็นสิบแหละ

ผมก็เลยยิงไปสองนัดแล้วเห็นแล้วแหละว่ามีคนนึงล้ม
ก็ผมโมโหโดนกล่าวหาว่ากระจอกแบบนี้

ถึงก่อเหตุได้จนทำให้อีกฝั่งหนึ่งได้รับบาดเจ็บ
ตำรวจก็ต้องคุมตัวแล้วก็ไปดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะคะ